มาถึงเรื่องเพื่อนบ้านมีปัญหากันแต่คลั่ง
ผู้ชายคนนี้คลั่งครับบุกเข้าไปบ้านของเพื่อนบ้านเพราะคิดว่า
เพื่อนบ้านขโมยหมาสุดที่รักของเขาไป
เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงล่ะทีนี้

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมาถึงหน้าบ้านเลยผมน่ะเสียวเสียว
นี่เป็นคลิปที่เจ้าของบ้านถ่ายไว้ขณะโต้เถียงอยู่กับนายยอดรักจันเหลืองอายุ ยี่สิบหก ปี
คือก่อนหน้านี้ยอดรักปีนรั้วนะเข้ามาทางหลังบ้านก่อนแล้ว

พอถูกเจ้าของบ้านจับได้ไล่ออกไปนะ
เขาไม่พอใจครับตามมาทะเลาะที่หน้าบ้าน

หัวแตกอะ ใช่โดนกระจกกระจกแตกโดนหัวหัวแตกค่ะ เออนี่แหละครับ
เห็นคุณยายท่าไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะเพลี่ยงพล้ำในยอดรักไป
ก็ได้แผลมาเขียวช้ำมา
ยังไม่หมด ยอดรักนะครับ
อย่างที่บอกฮะเอาหินและมีดคว่างเข้ามา
โอ้โหเกือบจะโดนหัวคนในบ้านอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ทำท่าจะปีนรั้วเข้ามาอีกนะ
เพื่อนบ้านเห็นท่าไม่ดีครับด้วยอาการของยอดรัก
รู้สึกว่าจะจะจะคลั่งหนักไปแล้ว พยายามเข้าไปช่วยห้ามปรามแต่ถูกยอดรักเนี่ย วิ่งไล่ตามจะเอามีดมาฟันนี่ฮะโอ้โหเอามีดชี้เลย
โอ้ยมีชี้เดินตามไปแบบนี้เลยคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเนี่ยครับ ระทึกมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ชุมชนบ้านดงแดงตะมนต์ดงแดงอำเภอจตุรพักษ์พิมาน
จังหวัดร้อยเอ็ดฮะ ทันทีที่ได้รับแจ้ง
ตำรวจนำกำลังและอุปกรณ์ไม้งาม
ปืนไฟฟ้าโล่ป้องกันไประงับเหตุครับ
เลย แต่นายยอดรักไหวตัวหลบหนีฮะ หนีได้หนีเก่ง ค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานายยอดรักกลับมาที่บ้านพัก
คราวนี้ถือท่อนไม้ไผ่ยาวสองเมตรมา
จะทำร้ายชาวบ้านอีกโอ้โหตำรวจเข้าจับสิครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีอาการคล้ายคนมึนเมาพูดจาวกไปวนมา
ตำรวจจึงคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักครับเบื้องต้น
แจ้งข้อหาก่อนเลยยอดรักเอาไป
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็นำตัวไปตรวจสารเสพติดต่อไปนี่ครับจังหวะที่คุมตัวฮะ
โอ้โหคลั่งจริง
แม่ล่ะแม่ของยอดรักเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายน่าจะไปเสพยาบ้าหรือไปดื่มเหล้ามาแหละ
จนเริ่มเมา แล้วก็ยังมาขอเงินแม่อีกจะไปซื้อเหล้าอีก
แต่แม่ไม่สนใจสงสัยเป็นเหตุผลที่ทำให้คลั่งหนัก
นะครับแล้วพานไปทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
แม่บอกว่าลูกชายติดยาบ้าหนักเหลือเกินนะฮะ
ท้องเรื่องเดิมเลย สงสารครอบครัว ที่เป็นแบบนี้จริงๆ อืมค่ะ
ก่อนหน้านี้ขโมยข้าวของในบ้านไปขายแทบไม่เหลือ
คุณตาคุณยายที่อยู่บ้านเดียวกันก็อยู่อย่างหวัดระแวง
เพราะเคยถูกยอดรักตีแล้วหลายครั้ง
จะว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้เลยนะ

แม่บอกหน่วยงานไหนพาไปบำบัดรักษาเนี่ย
อยากให้หายขาดกลับมาเป็นคนดีของสังคม

ใช่อยากให้ หาย และกลับมาเป็น ยอดรักของ แม่เหมือนเดิม ปี ไหนคะเปลี่ยนปีไหนเนาะ

แต่ที่มันไม่หายไปสักทีคือยาบ้าระบาดนี่แหละ
แล้วราคาถูกด้วยเม็ดละไม่ กี่บาทเองนะฮะ เออ